แต่ว่าที่ไม่พลิกเลยก็คือเรื่องนี้เลยค่ะ
การขอแต่งงานสุดโรแมนติกของคู่นี้
ใช่แล้วพี่แจ๊กกะรีนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเราได้เห็นกันไปแล้วนะคะ
เพราะว่าเรื่องราวดีของพี่หญิงรัฐากับแฟนหนุ่มพี่ตุลตุลยเทพ
อย่างที่ได้เห็นว่าคู่นี้เขาขอแต่งงานสุดโรแมนติกกันไปแล้วจ้า
แต่ว่าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะพี่หญิงรัฐาเนี่ยเธอโพสต์คลิป
เป็นคลิปนี้เป็นคลิปมากน้ำตาจะไหลเลยอะพี่แจ๊กกะลีนเป็น
คือมันเป็นโมเมนต์แบบต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่เรียบง่าย
แต่ว่าน่ารักมากเลยแล้วคู่นี้เราก็จะเห็นว่าแบบเขาเป็นคู่ที่ทำกิจกรรมกันบ่อยมากนะคะ
ได้เห็นโมเมนต์แบบนี้ก็ดีใจเหมือนกันเนาะ
ถ้าเป็นฉันฉันพูดคำเดียวเลยกับหญิง ดีใจด้วยนะ สั้น

ลุ้นมานานนะคะเพราะว่าสัมภาษณ์หญิงประมาณ สามพันสี่หมื่น ล้านรอบตั้งแต่ยายาหญิงนะคะ
ตั้งแต่แบบอยู่แกมมี่จนตอนนี้

แต่ว่าแฟนเขาบอกว่าถ้างานแต่งงานขอแก๊งสองพันสองราตรีด้วยได้ไหม